ก็อีกหนึ่งจังหวัดที่คนกรุงเทพจับตาดูอยู่
ถ้าจังหวัดนี้หนักเมื่อไหร่กรุงเทพคงอีกไม่นาน
พระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชมฮะอำเภอบางปะอินครับ
ส่วนใหญ่ก็ท่วมสูงสักสองเมตร
นี่เป็นชุมชนริมน้ำในตำบลวัดยมครับ
ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อพี่สมชายบอกว่าบ้านพี่เขาเนี่ยถูกน้ำท่วมสูง
บ้านเขาอยู่กันห้าคนครับก็จะมีเด็กเนี่ยอันนี้น่าห่วง
เพราะเด็กเขาว่ายน้ำไม่เป็นไงคือเรือมีนะเนี่ย
เรือของพี่สมชายมีแต่เกิดจมน้ำไปอะไรขึ้นมา
เด็กว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยต้องเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด
ที่ลำบากสุดคือเวลาน้ำท่วมห้องน้ำล่ะคุณผู้ชมฮะ
ห้องน้ำที่บ้านพี่สมชายบอกใช้งานไม่ได้
ทุกวันนี้ต้องพายเรือไปใช้ห้องน้ำของโรงเรียนหรือไม่ก็ที่วัด
เพื่อปลดทุกข์ครับจะถ่ายหนักถ่ายเบาก็ต้องไปที่วัดกับโรงเรียนนี่แหละ
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านแป้งก็เดือดร้อนเหมือนกัน
น้ำท่วมบ้านสูงกว่าสองเมตรครับ
โดยเฉพาะชาวบ้านที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยต้องขนย้ายข้าวของคือ
ทรัพย์สินส่วนตัวก็ส่วนหนึ่งแล้ว
ของประกอบอาชีพเนี่ยทำมาหากินพวกนี้ครับ

แล้วก็เดือดร้อนเรื่องห้องน้ำเหมือนพี่สมชายเมื่อสักครู่เลย
จะปลดทุกข์ก็ต้องพายเรือออกมาจากชุมชน
ไปใช้ห้องน้ำชั่วคราวที่ทางอบตเขาสร้างไว้ให้ริมถนนนี่
เด็กก็บางคนลอยคอกันแบบนี้แต่ก็อันตรายอยู่เหมือนกัน
แต่น้ำท่วมขนาดนี้ถ้าคนอยากตัดผมล่ะ

น้ำมันล้นเข้าท่วมชุมชนครับ

แล้วก็เปิดให้บริการสำหรับลูกค้าประจำที่เขาโทรมานัดจองไว้แล้ว
คือพี่ภูศิษฐ์เขาก็ยังเห็นใจเห็นใจลูกค้าโอ้ยนี่พี่วินมอไซค์
นี้เปิดประตูออกมานี่คือแบบ เดิมไม่ได้อยู่ริมน้ำนะ
แต่น้ำมาหา ร้านตัดผม เออน้ำมาหาเลย กลายเป็นร้านตัดผม
ริมน้ำไปลูกค้าขาจรบางคนก็เห็นว่าอะร้านเปิดอยู่
งั้นก็ขอเข้ามาตัดบ้างก็แล้วกันก็ต้องลุยน้ำมาแบบนี้ครับ